มาดูพัฒนาการความสวยของน้องเปากิ่งการกันบ้างดีกว่านะคะแหมตั้งแต่ช่วงนี้มีกระแสของเธอเข้ามาเรื่องของความงามก็ถูกจับตามองมากเป็นพิเศ
เพราะหลายคนก็เชียร์อยากจะให้น้องเปล่าเนี่ยลงประกวดนางงามสักเวไหนเวนึงนะคุณ คือตั้งแต่ออก
ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเขานั่นแหละนะฮะพอมา ช่าง แต่งนงแต่งหน้าจัดแจงให้สวย เสร็จขนาด นี้ สวย มากดิฉันก็อยากส่งน้องประกวดนางงาม ก็งานเพียบ เลยอ๋อ สวย ไหมล่ะเอาเป็นคุณคุณ มองว่าสวยไหม น่าพอมีกระแสชื่นชมแบบนี้ก็มีคนจ้องจับผิดตามมาคุณ เธอถูกคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะเข้ามาแซะบอกว่าน้องเปาไม่มีเงินแต่มีสตางค์ไปทำจมูก ค่ะ
ราม่าจนเปล่ากิ่งการต้องออกมาเคลียร์ผ่านเฟซบุ๊กตัวเองนะคะพูดชัดไปเลย
บอกว่าจมูกเนี่ยเปล่าไปทำฟรีไม่เสียตังค์เพราะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคลินิก
แล้วก็ตบท้ายดังนะคะว่าชัดนะคะเออ
น้องเปล่ายังบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐที่ต่อสายไปถามอีกนะคะว่า
เธอไปทำมาช่วงโควิดเป็นการทำเพื่อเสริมดวงยืนยันว่าทำฟรีไม่มีจ่ายตังค์นะคะ
ก็ถือว่าเป็นการออกมาสวนเกลียนโซเชียลแบบตรงไปตรงมานะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย
หลายคนถ้าเกิดว่ามีคนติดตามเยอะในโซเชียลเนี่ย
เขาก็มักจะใช้ช่องทางโซเชียลนี่แหละ

น้องเองบอกว่าไม่อยากประกวดนางงามเพราะว่าอยากจะใช้เสียงร้องของเธอเนี่ย
สร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพมากกว่านะคะใช่ค่ะ